เรื่องของทีมชาติไทยกับวอเล็กบอลต่อเนื่องก็เป็นสองข่าวนะครับที่เราคงต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่า
เล็กบอลเองเนี่ยจบไปแล้วเราไม่ได้ไปโอลิมปิกแต่ว่าเราก็ต้องมาตามกันต่อว่า
นักกีฬาที่เป็นตัวหลักนะครับที่จะประกาศแล้วเล่นทีมชาติเนี่ยก็กระทบกับแฟนๆเหมือนกันนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องติดตามว่าสุดท้ายจะลงเอยอย่างไรแต่ว่า

ก็ต้องผ่านแบบเกมต่อเกมล่าสุดการฝึกซ้อม
ทางนิชิโนก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ
กลับมาซ้อมกับทีมได้ตามปกตินะครับเหลือเพียงแค่เช็คความพร้อมก่อนลงสนาม
ชัยใจเด็ดนะครับกองหน้าอีกคนหนึ่งก็ยังคงต้องแยกซ้อมทีมสตาฟ
เช็คอาการบาดเจ็บจนถึงวินาทีสุดท้ายในตามภาพที่เห็นเลยนะครับ
ยังไม่สมบูรณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คิดว่ายังไงถ้าเกิดเล่นไหวเนี่ย
ก็คงต้องหาช่วงเวลาบางช่วงเอาลงไปค้ำให้แดนหน้าหน่อยนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นผู้เล่นสำคัญของทีมอีกหนึ่งคนครับ
นิชโนก็พูดถึงเป้าหมายในเกมเจอกับอีรักษ์ว่ายังไม่ได้หวังนะครับ
เพียงแค่ผลเสมอที่จะเข้ารอบเพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องการชัยชนะเลยนะครับ
โดยย้ำกับลูกทีมทุกคนว่า จะต้องมีสมาธิและมุ่งมั่นตลอด เก้าสิบ นาที
ที่สามของกลุ่มเอนะครับซึ่งเป็นเกมชี้ชะตาเข้ารอบทีมไทย
เจอกับอีรักษ์นะครับก็เน้นย้ำว่าวันนี้ครับ
สองทุ่มสิบห้าที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับอย่างน้อยเราเสมอก็เข้ารอบแล้วแหละครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าเล่นเสมอก็ค่อนข้างจะยากนะครับ
ก็อย่าไปเผาเกมแล้วกันลุ้นนะครับเข้าสู่รอบแปดทีมให้ได้
ส่วนอีกคู่ออสเตรเลียนะครับจะเจอกับบาเรนในเวลาเดียวกันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับ
ทำได้แค่ส่งกำลังใจนะตอนนี้ ครับ ก็ดูแล้วตอนนี้เนี่ยก็เรามีโอกาสนะครับ
มีโอกาสสำคัญเหมือนกันที่น่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับส่วน